เรายังคงติดตามคดีที่สังคมให้ความสนใจนะครับ
นั่นก็คือคดีฆ่าสปายและฟอสที่เขาชีจันทร์นั่นเองนะครับ

ตำรวจรอรับตัวอ้วนยิงสองศพประสานเขมรส่งที่สะแก้ว
เพราะว่าจริงแล้วมีข่าวการจับกลุ่มเสียอ้วนได้ที่กัมพูชานะครับ
ขณะที่อยู่ในเมืองไประเวง
แล้วก็อยู่ใกล้กับชายแดนที่จะข้ามไปออกประเทศเวียดนามแล้วนะครับ
การจับกลุ่มควบคุมตัวได้ของทางการกัมพูชา
ก็ทางการไทยก็ต้องมีการประสานต่อ
เพื่อจะให้ส่งตัวเพื่อมาทำการสอบสวนที่บ้านเรานะครับ
ค่ะที่แรกเรานึกว่าเมื่อวานจะเดินทางมาถึง
แล้วก็จะมีการสอบปากคำบ่ายวันนี้จะมีการแถลงปิดคดี
แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่สามารถนำตัวมาถึงที่ฝั่งประเทศไทยได้
เพราะว่าเสียอ้วนไม่ใช่ผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ

คือเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายหลบหนีเข้าเมือง

ดังนั้นตมของกัมพูชาจะต้องทำการสอบสวนในคดี
แต่ไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นภาพของการจับกลุ่มตัวได้ไม่ว่าจะเป็นภาพชุด
ไม่ว่าจะเป็นภาพล่าสุดนี้นะฮะ
ผู้ต้องหาฆ่าน้องสปายและน้องฟอสที่ถูกคุมตัวได้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดไประเวงกัมพูชา

แล้วก็มีการระบุข้อความไว้นะครับว่า
ขณะนี้เสียอ้วนถูกส่งตัวไปที่ฝ่ายความมั่นคงของกรมตำรวจกัมพูชาแล้ว
เพื่อรอการเซ็นอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาในการส่งกลับประเทศไทยนะครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดที่ทางเพจบิ๊กเรียนเขาลงไว้เลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานข่าวนะครับว่าเสียอ้วนเนี่ย
จากเจ้าของสถานบริการในจังหวัดภูเก็ต
มีทรัพย์สินหลายสิบล้านบาท
เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นผู้ร่ำรวย
แต่ต้องทำงานเป็นคนดายย่า
เพื่อพรางตัวขณะที่อยู่ในกัมพูชา
และยังถูกหักหลังนะครับจากคนที่พาหลบหนี
ได้นำเงินสามแสนบาทที่เสียอ้วนมีติดตัวไปจนหมด
และหากจะหนีเข้าไปในประเทศเวียดนาม
อ้วนจะต้องจ่ายเงินอีกจำนวนหนึ่ง

เพราะลูกน้องคนสนิทที่จะโอนเงินมาให้
ก็ถูกจับได้ซะหมดนะครับ

สามารถที่จะควบคุมและจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดครับ

ด้านของพลตำรวจตรีปียพันธ์ปิงเมือง
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยครับว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการประสาน
ขอรับตัวนายปัญญาหรือว่าเสียอ้วน
กลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะได้ตัวมาวันไหน

เนื่องจากพบตรไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับพบตรกัมพูชา
คาดว่าน่าจะมาถึงไทยเร็วนี้
ซึ่งทางพบตรได้มีการประสานโดยตรง
มั่นใจนะครับว่าทุกอย่างจะลุล่วงด้วยดี
ยืนยันการส่งตัวนายปัญญาไม่มีเงื่อนไข
หรือข้อตอบรองใดจากทางการ

ค่ะ ตอนนี้ยังครับเสี่ยอ้วน
ถูกจับกุมได้ในฝั่งกัมพูชา รอกระบวนการในการประสานงานความสัมพันธ์ดีระหว่างสองประเทศ ท่านผบตรท่านประสานงานด้วยตัวเอง ตัวท่านเองก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นส่วนตัวกับทางผู้นำทาง

ซึ่งรองโฆษกตำรวจบอกว่าสำหรับรายละเอียดการจับกลุ่ม
การสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดต้องรอพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
เป็นผู้ชี้แจงแถลงไขด้วยตนเอง
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์นะครับเจรตำรวจแห่งชาติ
กล่าวภายหลังจากการเดินทางกลับจากประเทศกัมพูชา
บอกว่าได้เดินทางลงพื้นที่สืบสวนหาข่าว
พร้อมประสานงานกับตำรวจกัมพูชา
ยืนยันนะครับว่าได้ตัวของนายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
ผู้ต้องหาฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักและก็นายอนันตชัยจริตรำแน่นอน
ตนยังไม่ได้พูดคุยหรือว่าสอบสวน
แต่ยืนยันนะครับว่าทางการกัมพูชาควบคุมตัวนายปัญญา
ขณะเดินทางหลบหนีออกไปทางตะวันออกของกัมพูชา
กัมพูชาอยู่ระหว่างนำตัวผู้ต้องหาเดินทางด้วยรถยนต์
คาดว่าจะใช้เวลาในการเดินทางมากกว่า เก้า ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งรายงานข่าวแจ้งมานะครับว่าตำรวจกัมพูชา
ควบคุมตัวผู้ต้องหาขณะหลบซ่อนอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดไประเวงชายแดนกัมพูชาติดกับประเทศเวียดนาม
เพื่อเตรียมเดินทางหนีออกไปประเทศเวียดนาม
เรื่องต้นทางการกัมพูชาจะต้องสอบสวน
เพราะผู้ต้องหามีการหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
และจะนำตัวมายังประเทศไทยภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ

ก็จะนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากสะแก้ว
มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองทันทีนะครับ
ขณะที่ภูมิกับการตมจังหวัดสะแก้วก็เปิดเผยนะครับว่า
ทางด้านของกฎหมายและระเบียบคนเข้าเมืองของกัมพูชา
ถือว่านายปัญญายิ่งดังไม่ใช่การส่งผู้ร้ายข้ามแดน
แต่เป็นเพียงผู้ต้องหาหลบหนีเข้าเมืองของกัมพูชาเท่านั้น
ดังนั้นตมกัมพูชาจะต้องนำมาสอบสวนดำเนินการ
ตามขั้นตอนของตมซะก่อนนะครับ
ก็หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ส่งกลับมาทันทีล่ะเดี๋ยวกลัวว่าจะหลุดมือตำรวจไทย
นี่แหละคือเหตุผลนะคะ
ว่าจะต้องผ่านขั้นตอนของตมกัมพูชาให้เสร็จก่อน
อันนี้เราก็ไม่สามารถไปกำหนดได้
ใช่ครับทางด้านของครอบครัว
ของทั้งสปายของทั้งฟอสแล้วก็ของทั้งเสียอ้วน
ก็มีการเปิดเผยความในใจออกมาด้วยนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็มีโอกาสเดินทางไปที่กาลสิน
ไปพูดคุยกับทั้งครอบครัวของน้องฟอส
พูดคุยกับครอบครัวของน้องสปายด้วยนะคะ
ว่าหลังจากที่ทราบข่าวแล้วรู้สึกยังไง
ทีมข่าวของเราไปที่ครอบครัวของฟอสก่อนค่ะ
อยู่พื้นที่ตำบลตำบลนาตานที่อำเภอท่าคันโทนะคะ
ไปเจอกับคุณแม่ของน้องฟอสคุณแม่จอมศรีชมพูพื้น
ก็ตอนที่เข้าไปเห็นภาพนะคุณผู้ชม
คุณแม่ของน้องฟอสเนี่ยก็กำลังดูภาพถ่ายของน้องฟอส
ร่วมกันกับญาติญาติแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าพอรู้ข่าวการจับกลุ่มตัวเสียอ้วนได้
อันนี้ครอบครัวสบายใจมากขึ้น
แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกฝ่ายเลย
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ช่วยกันตามจับกลุ่มตัวเสียอ้วนได้สำเร็จ
และทีนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ถามว่าถ้าเกิดว่าได้เจอตัวเสียอ้วนเนี่ย
อยากจะบอกอะไรอยากจะถามอะไร
ให้พูดผ่านมาทางไทยรัฐทีวี
คุณแม่คุณป้าคุณยายของน้องฟอสก็บอกเรามานะคะ

กับน้องฟอสนะคะ ซึ่งแม่ของน้องฟอสก็

กฏว่ารถโตโยต้ารถ

ลิงสามสี่หกศูนย์เนี่ยมันมี

ค่ะ ทีนี้หลังจาก

คุณแม่ก็เลยเชื่อว่าเหมือนกับน้องฟอสเนี่ย
จะพยายามมาหาแม่มาบอกแม่อะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็อย่างที่คุณป้าบอกบอกว่าคือขอมาตลอดเลย
ขอให้จับกลุ่มเสียอ้วนได้ก่อนวันเกิดน้องฟอส

ทีนี้นอกจากครอบครัวของทางน้องฟอสแล้ว
มาดูครอบครัวของน้องสปายกันบ้างค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปหาคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรัก
คุณแม่ของน้องสปายก็บอกนะคะ
อันนี้แม่พูดเลยว่าตัวแม่ไม่อโหสิกรรมให้เสียอ้วนเด็ดขาด
แล้วก็ไม่ต้องมาด้วยนะไม่ต้องมาขอขมาเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวแม่เจ็บช้ำกับการกระทำของเสียอ้วนมากเหลือเกิน
ยืนยันด้วยว่าอยากให้ตำรวจลงโทษเสียอ้วนเหมือนกับที่เสียอ้วนทำกับน้องสปาย

เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้วิญญาณของลูกสาวของน้องสปายยังอาฆาตแค้น
แล้วก็ต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แต่พอแม่บอกว่าแม่รู้ข่าวการจับกลุ่มตัวได้เนี่ยอันนี้แม่ก็ ถือว่าเป็นไปตามที่แม่คาดหวังเอาไว้
เป็นความหวังเดียวหลังจากที่แม่สูญเสียน้องไปคือ ตามจับกลุ่มเสี่ยอ้วนให้ได้ ครับ
แล้วที่ผ่านมาแม่บอกนอนไม่หลับเลยนะคะ

สิ่งที่แม่ได้ยินเป็นเหมือนเสียงแว่วเหมือนกับคนร้องไห้อะค่ะ
ก็เลยคิดว่าเหมือนกับเป็นน้องสปายน้องฟอสมานั่งร้องไห้
แล้วเมื่อวานก่อนช่วงเช้าก็มีรางสังหรณ์เหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณแม่นั่งอยู่ในบ้านไงคะแล้วอยู่
แม่ได้ยินเสียงเป็นเหมือนแบบอะไรสักอย่างมากระทบกระจก

พอเดินไปดูอ้าว สิ่งที่มากระทบกระจกที่คุณแม่ได้ยินเมื่อกี้เป็นลูกแก้ว
แล้วลูกแก้วนี้เป็นของน้องสปายค่ะ

สปายกำลังจะมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณแม่หรือเปล่า
หลังจากนั้นก็ทราบข่าวการจับกลุ่มเสียอ้วนนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่เจ้าหน้าที่จับคนร้ายได้ อยู่ตะเข็บชายแดนกัมพูชาที่จะข้ามไปเวียดนาม อืม
ญาติทุกคนก็ก็ทราบแล้วเนาะ อืม อยากจะเห็นหน้า ทราบแล้วค่ะ
คนร้ายไหม อยากค่ะ อยากเห็น อืม คิดว่าจะลงไปไหมไปลงไปดูหน้าไหม ไป

นอกจากบ้านของน้องฟอสกับน้องสปายแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านเกิดของเสียอ้วน
คือที่สุรินทร์นั่นเองค่ะ
บ้านหลังนี้คุณแม่ของเสียอ้วนอยู่ก็คือ
นางคิดยิ่งดังอายุห้าสิบเก้าปี
แต่ทีนี้ตอนที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ย

ปรากฏว่าบ้านปิดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีคนอยู่บ้าน

ก็ทราบว่าแม่ของเสียอ้วนไม่สบาย
คือคุณแม่ของเสียอ้วนก็มีโรคความดันสูง

น้องชายของเสียอ้วนก็เลยต้องรีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์

บอกว่าแม่ของเสียอ้วนเคยมาพูดคุย
แล้วก็บ่นให้ฟังบอกว่าไม่สบายใจเลย

กังวลเรื่องของลูกชายที่เสียอ้วนหลบหนีอยู่

แต่พอถึงตอนนี้ก็เชื่อว่าคุณแม่คงทราบข่าวแล้วอาการก็ทรุดหนักไปนะคะ
ทีนี้เพื่อนบ้านรวมถึงทุกคนในหมู่บ้านเนี่ย
พอทราบข่าวแบบนี้ก็ไม่ขอพูดอะไรมากค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนบ้านก็บอกด้วยว่าครอบครัวของเสียอ้วน

เวลาที่มีงานส่วนรวมอะไรในหมู่บ้านเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือดีมาโดยตลอดนะคะ ครับ